ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็มีโจรเรียกว่าโจรแสบเลยล่ะ
ธรรมเนียนมาซื้อกับข้าวนะคะแต่พอเห็นแม่ค้าเนี่ย
สร้อยทองมันล่อตาล่อใจก็เลยบีบคอแม่ค้า
แล้วก็ฉกทองไปอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็ยังคงตามจับตัวอยู่นะคะ
นางสุรินน้อยดำอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงปากใต้
นี่ค่ะเปิดคอโชว์ให้ดูเลย
ร่องรอยฟกช้ำบริเวณต้นแขนซ้ายแล้วก็ตามลำคอ
ที่ถูกคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำไป
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม
ภายในหมู่บ้านพฤกษาสามอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้เลย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุมีผู้ชายคนนึงรูปร่างทวม
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

อีกสิบห้านาทีต่อมาผู้ชายคนเดิมนี่แหละก็กลับมาที่ร้าน
แล้วก็เข้ามาสั่งแกงส้มหนึ่งถุง
แต่พอสั่งปุ๊บจู่ก็เดินเข้ามาประชิดตัว

ดศีรษะเธอลงไปให้คว่ำลงกับพื้น
จากนั้นคนร้ายก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่เธอใส่อยู่

แล้วคนร้ายก็ก่อเหตุใช้เวลาลงมือไม่ถึงสามสิบวินาทีค่ะ
รวดเร็วจนคนข้างบ้านและสามี

ไม่รู้เลยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่มีใครได้ยินเสียงไม่มีใครทันเห็นสิ่งผิดปกติ

เธอก็ไม่สามารถตะโกนขอความช่วยเหลือได้

ไม่ทันหรอกเพราะรถเขาวิ่งเร็ว ทีมข่าวตรวจสอบระแวกใกล้เคียงนะคะ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดหลายตัว

ชาวบ้านรายหนึ่งนำภาพผู้ก่อเหตุมาให้ทีมข่าวดู
แล้วก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้แหละค่ะ
ส่วนข้อมูลจากตำรวจสพบังบัวทอง

ให้ข้อมูลว่าทางชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่

ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการจับกลุ่ม
แต่ถ้าหากท่านใดมีเบาะแสก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ